ไปที่ ใช่ ลอย เหมือนเรา ทำไมต้องไปดาวอังคารคะไปดาวอื่นได้ไหมคะ

ทำไมถึงเป็นดาวอังคารอะทำไมถึงเลือกดาวอังคาร
คือตอนเด็กผมผมชอบดาวอังคารมาก
เลยครับ เพราะเพราะมีอะไรอยู่ที่นั่น มี

อ๋อก็เลยอยากจะไปอยู่ที่นั่น ใช่ครับ

อันนี้เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของเราเลยใช่ไหม ใช่ครับผม

ตอนแรกงงไหมว่าบัตรจะยังไง อ๋อบัตรหมด
ลุ้นลุ้นมากคือตอนแรกผมเมื่อเช้ากะจะแบบ
เนี่ยวันนี้เราเรามาโปรโมท โปรโมทมาแถลงใช่ไหมครับ
แถลงมาโปรโมทบัตรขายบัตรเลย
ผมก็เห็นว่ามันเพิ่งกดบัตรเมื่อเช้า
ก็เลยว่าวันนี้เราต้องมาโปรโมทที่ค่ายที่อะไร
ก็บอกเขาเข้าไปอาบน้ำแป๊บนึง
ออกมาก็คือบัตรมันหมดแล้ว

ยังไม่ได้แถลงผมก็เลยคิดว่า ผมผมต้องต้องมาอยู่
มาขอบ
คุณแฟนๆใช่ครับ เป็นยังไงบ้างพอแบบมันภายในครึ่งชั่วโมงแบบความไม่นึกไม่ฝันอะไรยังไงไหมเกินคาด

เราไม่ได้คิดว่ามันจะหมดเร็วขนาดนี้เราแบบตกใจเหมือนกัน
แล้วเตรียมอะไรไปมอบให้แฟนๆในวันคอนเสิร์ต ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
คืออันนี้มันเป็นแบบค่อนข้างที่จะแบบศิลปะศิลปะ
มีอะไรเกี่ยวกับอวกาศไหมคะไหนก็คอนเสิร์ตนี้แล้ว
ผมก็น่าจะมีเรื่อง ดาวครับผม

พระจันทร์หรือว่าจะลอยมาหรือจะ หลายคนหลายคนคาดหวังว่าทอยอาจจะ

ไหวไหมคะสลิงโหนสลิง

เต้นตลอดอยู่แล้วผมชอบเต้น

อะไรลองเต้นโชว์เต้นเต้น
เต้นโชว์เลยเหรอ สักหนึ่งบทเพลง
ฉันจะพาเธอลอย ไม่เอาเต้น

เราเต้นได้จริงเหรอ
ทั้งอำเภอ

กี่ที่นั่งอะทอยมาทั้งหมดอะ เออจำไม่
ห้าพันจ้า ห้าพัน

ประมาณเกินครึ่งครับ

เลย ผมกลัวเขาไม่มาพี่ผมกลัวเขา
มา อ๋อยังไม่ไม่ ไม่แต่ถ้าเราบอกเขาไปตอนนี้เขาต้องมาแล้วเพราะเราประกาศออกสื่อแล้ว ผมชวนชวนเมื่อกี้พี่เพิ่งชวน เอาเพิ่งชวน อ๋อ
ทำไมทำไมถึงเลือกผู้หญิงที่ชื่อย่อว่าพี เพราะว่าเราต้องการเขาครับ
เราต้องการ คือเราดูผลงานเขาอะไรอย่างเงี้ย อ่าผลชอบผลงานเขาใช่

ไม่รู้นะสำหรับผมผมว่ารอบเดียวมันสำคัญ

มันพิเศษกว่า เออพิเศษกว่า อยากจะขอบคุณเลยแฟนๆหน่อยละกันเนาะที่มาซื้อบัตร พิเศษกว่า ใช่ ใช่ผมก็ข

คนครับที่ ให้การตอบรับ เกินคาดมากๆอีกแล้วเช่น

ก็ เยี่ยม เยี่ยม ไม่แต่แฟนๆหลายคนก็บอกว่าอยากมาดูแต่มาไม่ทันบ้าง

จะเลื่อนให้สิบ ทำไมนะที่เขาจะเลื่อนเลยนะที่เขาบอก ที่บอกทรงผมเหมือนเราอยู่ต่างประเทศ แฟนคลับที่ อ๋อ น้องคนนั้น

เออแบบเฮ้ย พี่เต็มที่แล้วอะไรเงี้ยแบบมัน พี่เต็มที่แล้ว
มันได้ประมาณนั้นแหละ มีมี direct แบบนี้มา พวก message ที่
มาเหรอครับอ๋อก็เรื่อยๆครับ

คือแล้วแต่ว่างๆก็ผ่านกด
ปกติครับ อ๋อเหรอ
ปกติ ผมปกติครับ อ่าทอยแล้วก็คอนเสิร์ตครั้งนี้จะลืมรูดซิปไหมฮะ มันมีคลิปที่หนูลืม

เป็นยังไงบ้างวันนั้นเขินแค่ไหน

ใช่
คนหน้าเวที รู้ตัวเมื่อมีคนทักแล้ว อ๋อ

ตัวตอนมีคน ชี้มาที่ไหนชี้มาที่หน้าหรือชี้มาที่

แต่ในคลิปดูเราเขินนะ

ผมเขินมากเพราะตอนนี้คนมองเราเยอะมากเลย

คนมองเราเยอะมากเลย ต่อไปก็ระมัดระวังหน่อยเนาะ กางเกงก็ไม่ใส่รัดเนาะ ระมัดระวังครับ

ฉันไม่เกือบที่ชีวิตจะมาลงรักไม่มีสิทธิ์ที่จะไหลและไม่ปลอด
ว่าเธอนั้นจะรักตอนนี้ฉันก็พูดไม่ออกแต่รู้ได้แค่นี้ว่า
ชีวิตจะมาหลงรักไม่มีสิทธิ์คิดอะไร
จะบอกรู้ฉันรู้มันยากจะบอกเธอฉันไม่ควร
ทำอย่างนั้นก็ฉันก็ได้และแอบอยู่ตอนที่เขาโหล
ส่งข้อความมาบอกเธออยากทำอย่างนี้
ทำอย่างนั้นเพราะฉันก็ได้แต่มอง
อย่างนั้นก็อยู่ตอนที่เขาโหล
ตายสิแต่ว่าเธอใจร้ายแบบนี้ฉันก็คง
ออกแต่พูดไม่ค่อยดีพอ